สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิ
รัตนามงคลนะครับช่วงนี้ไปดูผลงานของ
สามารถคว้าแชมป์แบตมินตันทางด้านที่มาเลเซียโอ
ได้สำเร็จนะครับหลังจากที่คว้าแชมป์แล้วเธอนี้
ซึ่งไปดูกันเลยครับว่ากำลังใจของเธอนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ

น้องเมรัชนกอินทนนท์มือสี่ของรายการจากไทยครับ
ระเบิดฟอร์มเอาชนะไทซื่อหญิงนักตบจากไต้หวันไปสองเกมรวดนะครับช

พร้อมกับเงินรางวัลอีก หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น บาทไปครอง
พร้อมกันนี้น้องเมย์ยังเตรียมขยับขึ้นเป็นมือสองของโลกจากการจัดอันดับในสัปดาห์หน้าอีกด้วย

สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็รอบชิงนะคะ ก็ชนะไปค่ะ ก็เป็นคว้าแชมป์ที่สองของอาทิตย์สองอาทิตย์ติดกันค่ะ แล้วก็แชมป์นี้ก็ขอมอบให้กับ เอ่อวันประสงกรานต์ค่ะ วันปีใหม่ไทยอะค่ะ
อยากให้ทุกคนเล่นน้ำกันอย่างระมัดระวังแล้วก็เล่นน้ำ
ก็อยากให้ประหยัดนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เมย์ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีค่ะ แล้วก็อาจจะขึ้นเป็นมือสองของโลกค่ะก็
อยากให้ทุกคนคอยให้กำลังใจเมย์ต่อไปเพราะว่ารายการ

พอได้แชมป์แล้วแน่นอนครับไม่พลาดที่จะโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะครับ
ก็โพสต์ถึงกำลังใจคนสำคัญของเธอนะครับ
ก็คือตะวันสิบตรีปัณวิทย์ทองน่วมนะครับ
สำหรับน้องเมย์นะครับก็รายการต่อไปของเธอก็คือจะ
วันนี้ก็จะเดินทางกลับถึงไทยในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มนะครับ
ก็ไปรอรับกันได้ครับ